อีกหนึ่งเรื่องที่ร้อนถึงนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้แม่ประนอมดูเหมือนว่าจะไม่ประนอมแล้วนะคะ
เพราะว่าน้ำพริกแม่ประนอมไม่มีใครไม่รู้จักจริงนะคะ
ถือว่าเป็นตำนานความสำเร็จของสินค้าพื้นบ้านของไทย
ต้องบอกว่ากิจการของน้ำพริกแม่ประนอม
ได้มีการเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ปี สองพัน
ปีแล้วค่ะสำหรับน้ำพริกแม่ประนอม
ขายทั้งในประเทศส่งออกไปขายในต่างประเทศด้วยนะคะ
ทำรายได้เฉพาะในประเทศเดือนละ ยี่สิบ ล้านบาท
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของธุรกิจน้ำพริกแม่ประนอมค่ะ
น้ำพริกแม่ประนอมเริ่มออกสู่ตลาดในปี สองพันห้า
โดยมีนายสิริชัยและนางประนอมแดงสุภาเป็นผู้บุกเบิก
ระยะแรกผลิตสินค้าชนิดเดียวนะคะ

หลังจากได้รับการตอบรับดีก็เลยขยายตัว
จากสินค้าน้ำพริกเผาไทยเพียงชนิดเดียวต่อมา
ได้พัฒนาธุรกิจสู่สินค้าที่หลากหลาย
ภายใต้เครื่องหมายการค้าแม่ประนอมและครัวสยาม
ปัจจุบันมีสินค้ามากกว่า ห้าสิบ ชนิดค่ะ
แรกตั้งโรงงานในนามห้างหุ้นส่วนจำกัด
อุตสาหกรรมพิบูลชัยในหมู่บ้านเศรษฐกิจ
หลังจากนั้นก็ขยับขยายมาตั้งโรงงานใหม่แห่งที่สอง
พื้นที่ สามสิบ ไร่ บนถนนบรมราชชนนี ในปี สองพันห้า
ชื่อบริษัท พิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด
ผลิตภัณฑ์แม่ประนอมขายในประเทศร้อยละ
ส่งออกไปต่างประเทศร้อยละสามสิบ กว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ
โดยมียอดขายเฉพาะในประเทศต่อเดือนประมาณ หนึ่งแสน กล่อง
หรือประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านบาทต่อเดือน
และมีอัตราการเติบโตประมาณร้อยละ
ปัจจุบันนายสิริชัยเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ธุรกิจจึงก้าวมาถึงการสืบทอดของทายาทรุ่นที่สองและรุ่นที่สาม
โดยมีบุตรสาว นางสิริพร แดงสุภา รั้งตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ
และบุตรเขยคือนายสุชาติภาษาประเทศ กรรมการบริหาร
ที่เข้ามาเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจของบริษัท
พิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด
ครอบครัวนายสิริชัยและนางประนอมแดงสุภา
มีบุตรและธิดารวม สี่ คนนะคะ
ลูกสาวคนโตคือนางสิริพร
ส่วนคนที่สองคือนายสิริพงศ์ซึ่งถึงแก่กรรมแล้ว
ส่วนคนที่สามคือนางสิริวัล และคนเล็กคือนางสิริลักษณ์
ปัจจุบันนางประนอมอาศัยอยู่กับนางสิริวัล
ลูกสาวคนที่สามค่ะ